เหล่าดีเจคลื่นดังทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะได้เดินทางกันมาที่สตูดิโอไทยรัฐทีวีค่ะ
ชักชวนให้คุณผู้ชมนะคะทำความดีตามรอยในหลวงรัชกาลที่เก้า
รวมไปถึงเดินทางมาสวัสดีปีใหม่แฟนด้วยค่ะ
พร้อมใจกันเดินทางมาถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวี
เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะคะ
เหล่าดีเจคลื่นดังไม่ว่าจะเป็น เก้าสิบสี่จุดห้า ร้อยสี่จุดห้า และ ร้อยหกจุดห้า
ที่นำทีมมาโดยดีเจอ้อยนภาพรดีเจมะตูมเตชินดีเจปออันนบดีเจแนนค่ะ
โดยกิจกรรมที่เหล่าดีเจขอนำเสนอและอยากให้คนไทยทุกคนมีส่วนร่วมนะคะ
นั่นก็คือโครงการ ยี่สิบห้า กิจกรรมทำดีตามรอยพระราชดำรัส
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ไม่ว่าจะเป็นการระดมทีมช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้

ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการให้กำลังใจประชาชนชาวไทยนะคะ
เหล่าดีเจเสียงใสก็บอกเลยว่าเตรียมจะจัดคอนเสิร์ตเพิ่มความสุข
โดยคาดว่าจะเริ่มในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่แหละค่ะ
ก่อนจะขอเชิญชวนให้แฟนติดตามทุกกิจกรรม
ของทางคลื่นวิทยุทุกคลื่นด้วยค่ะ
ปีนี้เรามี ยี่สิบห้า กิจกรรมทำดีตามรอยพ่
อีกหนึ่งในโครงการ ยี่สิบห้า ความดีใช่ไหมฮะ

ก็จะมีในเรื่องของการดูแลช่วยเหลือ

ฝากกับชาวไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
อีกอันหนึ่งค่ะที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า

อย่างแน่นอนค่ะเราเพิ่งจะผ่านเรื่องเสียใจไปเนาะ

ตั้งแต่พฤษภาคมเป็นต้นไปรอติดตามได้เลยค่ะ
โอ้โหงานนี้ตัวแม่ของดีเจมาเองเลยนะคะ

ให้เราได้ทำกันทั้งตลอดทั้งปีนี้เลยค่ะ